คราวนี้เราไปจัดที่ขอนแก่นภาคอีสานในหัวข้อชนะภาคอีสานชนะเลือกตั้ง
แล้วก็พูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาปากท้องของประชาชน

เราเลือกบางช่วงบางตอนสำคัญให้ผู้ชมได้ติดตามกันค่ะ
ในอีสานเนี่ยมีที่ดิน หนึ่งร้อยห้า ล้านไร่
ซึ่งเป็นที่ดินที่ทำการเกษตรทำการเพาะปลูก
แต่ปรากฏว่าที่ดินมีปัญหาอยู่ สี่ห้า อย่างที่ดินทำกิน
ดังนั้นพรรครวมพลังประชาชาติไทยจะต้องพัฒนาจะต้องปฏิรูปปัญหาเรื่องที่ดินด้วย
เช่นให้เกษตรกรมีที่ดินทำกินจริง
ไอ้ที่ป่ารุกคนนะครับ ประกาศไอ้นี่เป็นเขตแนวเขตต่างๆ
แล้วก็ทำให้ เกษตรกรเขาไม่มีที่ดินทำกินทั้งหมดนี้ต้องถูกแก้ไขหมด
เรื่องการกระจายที่ดินการถือครองเอกสิทธิ์
เช่นเราประกาศว่าสปกทั้งหมดจะกลายเป็นโฉนด
แต่เป็นโฉนดที่มีเงื่อนไขสลักหลังยกตัวอย่างเช่นห้ามขาย
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อเกษตรกรมีที่ดินก็ต้องมีเรื่องน้ำ ค่ะ
พรรครวมพลังประชาชาติไทยนั้นเนี่ยคิดเรื่องน้ำในอีสานนี่นะครับ
เราไม่เห็นด้วยกับการสร้างแหล่งน้ำขนาดใหญ่เช่นเขื่อน
ณตอนที่เริ่ม หมายความว่ารวมพลังประชาชาติไทยจะเริ่มไปด้วยกันถูกไหมคะ ครับ
ถ้าเข้ารักษณะว่าต้องได้เท่าไหร่จากที่รัฐบาลคิดให้แล้วไม่ได้
รัฐบาล เสริมให้นี่ นี่เหมือนเหมือนเหมือนประชาธิปัตย์เลยค่ะ เสริม ชดเชย
ประชาธิปัตย์เหมือนเรามั้งฮะ
นี่ไงว่าจะคุยแต่เรื่องปากท้องนี่ไงอะคุณกรณ์ค่ะ
ผมไม่ไม่อาจจะก้าวล่วงเข้าสู่นโยบายของของพรรครปชนะครับในกรณีนี้ค่ะอ่า
แต่ก็ยืนยันว่า แนวความคิดในเรื่องของการประกันรายได้เนี่ย
ก็เป็นสิ่งที่เราคิดมาตั้งแต่สมัยที่เราเป็นรัฐบาลเที่ยวที่แล้วนะครับช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อย
ตอนนั้นก็คือเพื่อตอบโจทย์ปัญหาราคาพืชผล ให้กับพี่น้องเกษตรกรในยุคสมัยนั้น
คราวนี้เที่ยวนี้เนี่ยเราก็ยืนยันว่า
ยิ่งมีความจำเป็นมากกว่าเมื่อเกือบสิบปีที่แล้วอีกนะครับ
สืบเนื่องมาจากราคาพืชผลที่ตกต่ำมากตลอดช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมา ค่ะ
เศรษฐกิจของอีสานที่ที่ฝืดเคืองมากก็เพราะเหตุผลนี้เป็นหลัก
นะครับคราวนี้ เรามีความจำเป็นที่ต้อง ขยาย พืชที่ ได้รับการครอบคลุมโดยนโยบายนี้นะครับ
ก็คือไปสู่การประกันรายได้ให้กับชาวสวนยาง ให้กับชาวสวนปาล์มด้วยนะครับ
ซึ่งแน่นอนที่สุดในส่วนของพี่น้องอีสานตอนบนโดยเฉพาะนะครับก็ พึ่งพายางพา
ราค่อนข้างมากแล้วก็เดือดร้อนในช่วงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นเหตุผลที่เรามีความจำเป็นที่ต้องยืนยันนโยบายประกันรายได้
คือเรามองว่าฐานของการเกษตรเนี่ยมันคือจุดแข็งของประเทศ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราทิ้งจุดแข็งตรงนี้ เรามีประชากรภาคการเกษตรเยอะ อืม
แต่พอเกิดการไม่พัฒนาส่งเสริมให้ถูกทิศถูกทางเนี่ย
และท้ายที่สุดเนี่ยเกษตรกรยิ่งทำยิ่งจน ยิ่งทำยิ่งเจ๊ง
โดยเฉพาะ สี่ ปี ห้า ปีมานี้เนี่ยราคาพืชผลเกษตรต่ำลงทุกปี
ดังนั้นเนี่ยเรามองว่า จริงๆตั้งแต่สมัยพี่อยู่ที่กระทรวงเกษตร

ในการปรับโครงสร้างการเกษตรทั้งหมด

นี่เราก็คิดว่าเราต้องมองว่า ในสี่ปีข้างหน้าเนี่ย

เราจะต้องเป็น ศูนย์กลางผลิตอาหารสุขภาพป้อนคนทั้งโลก
เพราะเทรนด์ของคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้สนใจสุขภาพหมดละ
คือผมมองว่าพื้นฐานของบ้านเราเนี่ยเราก็เป็นประเทศการเกษตร
แต่ว่าเรายังเป็นเกษตรที่เหมือนกับว่าเวลาเรามีผลผลิตเนี่ย
เวลาที่เรามีผลผลิตเนี่ยเราจะส่งออกในรูปแบบของสินค้าเกษตรโดยตรง
เป็นส่วนใหญ่นะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างมันสำปะหลังเนี่ยยกอย่างอย่างยางพาราเรา บอกตอนวันนี้ยางพาราราคาตกค่ะ เอาอย่าง
ผลผลิตยางทั้งประเทศเนี่ยมีประมาณ สี่ ล้านตัน แต่ทราบไหมครับว่าสามล้านห้าแสนตันเนี่ย
ส่งออกในรูปของยางดิบยางน้ำยางข้นแต่อีกห้าแสนตันที่เราเอาเข้ามาสู่กระบวนการของอุตสาหกรรม
มาทำยางรถยนต์มาทำถุงมือมาทำเครื่องมือแพทย์
แสนตันเนี่ยมูลค่าเท่ากับสาม ห้า สามล้านห้าแสนตันที่เราส่งออกเป็นยางดิบ
ใช่ไหมเจ็ดต่อหนึ่งเนี่ยแค่หยิบหนึ่งในเจ็ดนะมาทำเป็นอุตสาหกรรมเท่านั้นนะราคาเท่ากันเลย ค่ะ
เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันปาล์มก็เหมือนกันวันนี้ที่คนใต้บอกว่าน้ำมันปาล์มราคาตกนี่ยก
จะดูดซับสภาพคล่องทั้งหมดเลยราคาน้ำมันปาล์มก็ไม่ตก
คือ ต้องอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรค ภูมิใจไทย ค่ะ
พร้อมทิ้งพรรคร่วมรัฐบาลที่จะต้องมาร่วมกับเราเนี่ยนะ จะต้องดำเนินการตามนโยบายพรรคของเราที่พูด
ข้ออาจจะมีสักหกข้อก็ได้ แต่เราเป็นพรรคพรรคแกนนำ ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นทำได้เลยทำได้ทันทีทำได้ทุกข้อ
เพราะเราได้วิจัยมาแล้ว
เราได้วิจัยมาศึกษาวิจัยมาแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นการร่างกฎหมายก็ร่างไว้แล้ว

พระบัญญัติมันสำปะหลังก็ร่างไว้แล้ว แบ่งป
ระบบแบ่งปันผลประโยชน์จะทำเอทานอลจะทำนู่นนี่เนี่ย

เพราะว่าภาคอีสานเป็นภาคเกษตรอุตสาหกรรม

ถ้าไม่ไม่กำกับดูแลจริงๆทำไม่ได้

ป๊า ด ชัดเจน เป็นฝ่ายค้านก็ได้ครับ

ถ้าไม่รับนโยบายจากเราเป็นฝ่ายค้านก็ได้ครับ

นี่คือธีรชัยพูด อะอ้าว
ไม่ใช่ หัวหน้าไม่ได้สั่งมานะครับ

เดี๋ยว เอ้า สรุปว่าที่พี่

ไม่ต้องคุย ก็ก็หัวหน้าอิสระไง
ที่บอกว่าจะแก้ระบบผูกขาด

จะยกให้ ผมผมยกให้ในกรณีนี้
คือเมื่อกี้ยังได้คุยกับคุยกับท่านกรแล้วผมก็คุยกับหลายท่านในที่นี้
ผมว่าบนเวทีนี้ บนเวทีนี้นะครับ เห็น ด้วยกันหมดอะตั้งรั

บนเวทีนี้เนี่ยนะครับ จริงๆจริงๆนะคุณจอม

สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยนะครับ

มันจะดูขมุกขมัวกับกฎกติกาอะไรก็ไม่รู้
แปลกประหลาดเต็มไปหมดแล้วก็ยัง มีคสช.ค่ะ คุมอยู่
แต่มิติใหม่ของการเลือกตั้งครั้งนี้คือทุกพรรคการเมือง
เสนอนโยบายก้าวหน้าแหลมคมทั้งสิ้น
แตกต่างกันในรายละเอียดเล็กน้อยแต่นี่สิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
ดังนั้นเนี่ยนะครับผมว่าประเด็นปัญหามันไม่ใช่อยู่ที่
ใครทำก่อนใครพูดก่อนใครพูดหลังใครลอกใคร
แต่ว่าถ้าเห็นต้องตรงกันในบางเรื่องนี่